หลังจากที่เกิดสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างทหารพม่า
แล้วก็ชาวมอนในฝั่งพม่า
ก็ทำให้ชาวมอนบางส่วนเกือบ หนึ่งพัน คน
ต้องอบพยพเข้ามาในฝั่งไทย
อำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทหารเองบอกว่า
ก็ยังคงต้องดูแลความปลอดภัยแล้วก็ช่วยเหลือชาวมอนส่วนนี้ไปก่อนนะคะ
ทหารตำรวจรวมทั้งอาสาสมัครรักษาดินแดน
อำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
ร่วมกันลาดตระเวนแล้วก็ตรวจตรา

รวมถึงรักษาความปลอดภัยที่บ้านพระเจดีสามองค์

ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรี
ได้เดินทางไปที่วัดซองกาเลีย
ซึ่งเป็นพื้นที่รองรับผู้หนีภัยการสู้รบชาวมอน
จากบ้านบ่อญี่ปุ่นแล้วก็บ้านไร่อ้อยเมืองพญาตองซูประเทศพม่า
ส่วนใหญ่ก็เป็นสตรีเด็กแล้วก็คนชรา
รวมทางมอบอาหารแล้วก็นำดื่มให้
เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นตามหลักมนุษยชน
โดยบอกว่าจะดูแลแล้วก็ให้ที่พักพิง
กว่าสถานการณ์ในพม่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
มีรายงานนะคะว่าที่บ้านบ่อญี่ปุ่นอยู่ในสภาพเงียบเหงา
เพราะว่ามีเพียงชายชะกันไม่กี่คนคอยเฝ้าหมู่บ้าน
ส่วนบ้านไร่อ้อยซึ่งอยู่ติดกับด่านเจดีสามองค์
ชาวบ้านที่นี่หนีออกไปตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ขณะที่บางส่วนกลับเข้าไปดูแลทรัพย์สินของตัวเองแล้ว
ส่วนสถานการณ์ช่วงกลางวันไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่
เนื่องจากว่าที่นี่ห่างจากชายแดนไม่กี่ร้อยเมตร
สามารถหนีเข้าฝั่งไทยได้หากมีการสู้รบเกิดขึ้น
แต่ว่ากลางคืนต้องออกจากหมู่บ้านไปค้างบ้านเพื่อน
แล้วก็ญาติที่อยู่ฝั่งไทยเนื่องจากว่ามีข่าวลือเรื่องของการปะทะกันตลอดเวลาค่ะ
โดยสาเหตุมาจากทหารพม่าเองนั้นไม่พอใจ
หลังจากที่ได้ห้ามชนกลุ่มน้อยชาวมอนจัดกิจกรรมวันชาติมอน
แต่ชาวมอนเขาก็ยังจัดงานขึ้นในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทหารพม่าจึงตรึงกำลังในพื้นที่
ทำให้ชาวมอนบางส่วนต้องลีภัยชั่วคราวเข้ามาในฝั่งไทยค่ะ